เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ
กำนันตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ถูกคนร้ายเนี่ยดักซุ่มยิงคือใช้อาวุธสงครามยิงเลย
กำนันกำลังขับรถกลับบ้านมีภรรยามีลูกอีกสองคน

กำนันกับลูกชายเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจเขาก็ตอนแรกก็มุ่งปมสังหารไปหลายอย่าง
ก็สุดท้ายเนี่ยแคบลงมาเป็นเรื่องของยาเสพติด

ได้มีการจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่นะคะ
ของกลางยาเสพติดมูลค่าเกือบ สองพัน ล้านบาท

เขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ในการปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ค่ะ
ก็คาดว่านี่แหละน่าจะเป็นปม
ที่ทำให้คนร้ายก่อเหตุสังหารในครั้งนี้
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นมือปืนข้ามชาตินะ
ที่ข้ามแม่น้ำโขงมาก่อเหตุนะคะ

พลตำรวจรีชูรัฐปานเง่ารองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ในฐานะหัวหน้าชุดสอบสวนคดีนี้นะคะ
คดีที่นายทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพฤษ
กำนันตำบลปอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายและครอบครัว
ถูกคนร้ายเนี่ยดักซุ่มยิงคือใช้อาวุธสงครามยิงใส่รถคันนี้ค่ะ

เขาก็ลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะ

เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมในการประกอบสำนวนคดี
มีการเรียกประชุมชุดพนักงานสอบสวนคดีนี้
ทั้งตำรวจภูทรเวียงแก่นตำรวจภูทรจังหวัดตำรวจภูทรภาคห้า
่งเป้าไปที่กลุ่มมือปืนข้ามชาตินะคะ
ข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาก่อเหตุ
ว่าพอก่อเหตุเสร็จเนี่ยก็หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
พลตำรวจโทพูนทรัพย์เจริญศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่า

คือตัวกำนันเขาปฏิบัติหน้าที่แบบเข้มแข็งเลย
กับหน่วยงานรัฐในการปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็จับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติด

เมื่อช่วงต้นเดือนก็คือหกเมษายนที่ผ่านมา
สกัดจับยาบ้าได้เก้าล้านสี่แสนเมตร
ยาไอซ์เจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัม
ริมแม่น้ำโขงอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ยาเสพติดล็อตนี้นะคะมูลค่าเกือบ สองพัน ล้านบาทนะคะ
แล้วก็ต่อมาขยายผลจับเครือข่าย
ที่เป็นมงค์สามคนในพื้นที่อำเภอเวียงแก่น
เมษายนก็ยึดยาไอซ์สองร้อยห้าสิบกิโลกรัม

จับผู้ต้องหาสามคนเป็นชาวตำบลปอด้วยนะคะ
ก็เลยคาดว่าคดีต่างเหล่านี้
มันเชื่อมโยงกันเป็นประเด็นเรื่องของยาเสพติด
ทำให้คนร้ายมาก่อเหตุตั้งใจที่จะสังหารกำนันนะคะ
เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่ที่กำนันทำงานอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งนายคำรถศรีโพในอำเภอเวียงแก่นนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของกำนันทวีศักดิ์นะครับ
กำนันทวีศักดิ์เป็นกำนันที่ตำบลปนะครับ
บอกว่าตอนนี้กำนันทวีศักดิ์ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของการพักรักษาตัว
จากการที่บาดเจ็บสาหัสเพราะว่าถูกยิงนะครับ
ซึ่งเรื่องของการลาป่วยในการพักรักษาตัวเนี่ย
กำนันทวีศักดิ์ไม่ต้องเป็นห่วงตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวทางอำเภอจะทำรายงานไปยังจังหวัด
เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับวันลาป่วยเป็นพิเศษให้เลยนะฮะ

ส่วนอาการบาดเจ็บของกำนันทวีศักดิ์
ตอนนี้ไปพักรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

ล่าสุดแพทย์บอกว่าเตรียมผ่าตัดบาดแผลที่บริเวณตาวันพรุ่งนี้นะครับ

แต่ว่ากำนันทวีศักดิ์แจ้งมาทางในอำเภอนะคุณเขียนมาสอน
บอกว่าจะขอรักษาตัวอีกสัก สามสี่ วันหลังจาก

ว่าจะทำหน้าที่ไหวหรือเปล่าในช่วงเวลานี้

เปิดเผยว่าได้รับการประสานจากตำรวจภูทรภาคห้า

ว่าให้ไปรวบรวมอาวุธปืนลูกซอง
ทั้งหมดที่ทางราชการมอบให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ชุดอาสารักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในพื้นที่
เพื่อเอามาตรวจสอบร่องรอยการใช้อาวุธของคนร้าย
ว่าจะตรงกับหัวกระสุนปืน
ปลอกกระสุนปืนที่เจอในที่เกิดเหตุหรือเปล่า
เผื่อคนในจะมีผู้ที่มาร่วมก่อเหตุด้วย
ส่วนพรุ่งนี้ค่ะทางญาติก็จะเดินทางไปรับศพภรรยาของกำนันทวีศักดิ์นะคะ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ก็นำกลับมาทำพิธีตามประเพณีของชนเผ่ามงค์
ส่วนในวันถัดไปหนึ่งพฤษภาคม
ก็จะนำศพไปฝังใกล้กับหลุมฝังศพของลูกสาว